สิบสาม ครับ โอ้สูสีสูสี มู่กันดิตำรวจสิครับให้รับรองมันเรื่องเงินไปน้ำกันเนี่ยแหละครับเนี่ย นี่บอย จับดิถือจับทันทีเลยตอนเนี้ย จับทันทีเลยเนี่ยกัน เชิญครับเชิญเชิญเชิญเชิญเชิญพอมาเมื่อเราขับรถมันมัน ผมพระอุทัยครับผม สิบหกพรรษา กับอีกอีกรูปหนึ่งกี่พรรษา
สาม สูสีสูสีเมื่อกี้ ถ้า ถ้าผมว่า ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอย่าโกรธผมนะ เพราะว่าเดี๋ยวดูพฤติกรรม
พระคมสรรสิริพัทโทอายุห้าสิบหกปีนะครับและพระอุทัยคนุธรรมโมอายุสามสิบเก้าปี
ถูกตำรวจภูทรเมืองอุดรธานีตามจับได้ครับขณะท่านขับรถเก๋ง
จอดซื้อเหล้าขาวที่ร้านขายของชำบ่ายเมื่อวาน พระทั้งสองรูปเมา

พบเหล้าขาวเปล่า

ชูกำลังสามขวดแล้วเหล้าขาวอีกขวด

ส่วนพระอุทัยยังปฏิเสธบอกว่า
พระคมสรรแวะมาร่วมงานทอดกระถิ่น

อาตมาก็เลยขอติดรถจะไปเยี่ยมบ้าน

โดยไม่รู้ว่าพระคมสรรดื่มเหล้า

ไปหาเจ้าคณะจังหวัดอุดรธานี
เบื้องต้นพระอุทัยนะครับ
ไม่ยอมเปล่งวาจาศึกครับนี่นี่มาถึงแล้วมาถึงแล้ว
แต่ยอมถอดจีวอนแล้วก็สวมเสื้อผ้า

วาระสุดท้ายในในในการเป็นพระได้สาบแช่งตำรวจ

ตำรวจจึงคุมตัวทั้งสองคนไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

พระคมสรรเนี่ยรอศึกอยู่

ค่าอะไรอะค่าอะไรครับท่าน
ไปซื้อเหล้ามาซิจะดื่มต่อ
จะกินต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ้าผ่านร้านคอหมูย่างก็ซื้อมาแก้มหน่อยครับ
คุณผู้ชมลองดูฮะ
สำนึกผิดไหมครับพระอาจารย์ ไม่ไม่สำนึกผิดเลยบอก นะ
อุ้ย ตายตายตายตาย มันหมื่นหมื่นหมื่นหมื่น โอ้ยหมื่น ว้ายเดี๋ยวก็หกล้มอาจารย์ อาจารย์เบาๆมันจะหมื่น ค่อยๆเดินมันจะหมื่น กินน้ำมันนี่ กินน้ำเนาะ ผมผมบอกเว้นแล้ว ข้อมู ยีด เจ้าเกี่ยวหัวเดี๋ยว มีข้อหมูอย่างวะ
เพราะว่าเครื่องวิทยาศาสตร์นี่มันมันเป็นผลของความเป็นจริงครับ เป่าแห้งๆครับเป่าแห้งๆกว่านี้เป่าอีก เอาหนึ่งสอง

มันตกนรกไปไม่ดีเลยตกนรกมาใหม่จ้างมันมามาหากิน
พระท่าน

ลักษณะแบบว่าคือลมไม่ออก

คนที่เคยโดนเป่าเขารู้กันดี
นี่แหละครับข่าวนี้ที่อยากจะเอามาให้ดูหน่อยครับ